ไปต่อเนื่องกันเลยนะครับที่จังหวัด มุกดาหาร ค่ะ
วันนี้ก็เป็นข่าวดีเพราะว่าเมื่อวานนะครับกลางคืนนะครับ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ดได้ไปร่วมกิจกรรม ครับ
เป็นโอท็อปนวัดวิถีนะครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
แบบนี้แหละฮะที่เห็นอยู่นี่คือพิธีเปิดนะครับ
เป็นพิธีเปิดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านแค่
ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
โครงการขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาประเทศ
โครงการไทยนิยมยั่งยืนเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับ
นักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด ก็ที่อยู่จุดของบ้านแค่นะครับ
ได้จัดการแสดงด้านวัฒนธรรมมาร่วมงานกิจกรรมของชุมชนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่
ได้นำหัตถกรรมงานประดิษฐ์ฝีมือนักเรียนมาร่วมออกร้านวางขาย
และมีการแสดงฟ้อนรำและที่สำคัญครับ
มีการรำมวยโบราณแสดงให้ได้ชมกันเลยทีเดียวครับ

ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน
เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์
และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์โอท็อปในหมู่บ้านด้วยครับ
บรรยากาศแบบนี้แหละครับค่ำคืนของเมื่อวานนี้ครับ
สนุกสนานและเพลิดเพลินจริง
โดยนางศิวพรอาทหารผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบเอ็ดบ้านแค่
ก็บอกว่าทุกครั้งที่ทางหมู่บ้านมีกิจกรรมต่าง
แล้วก็ขอความร่วมมือมาทางโรงเรียน

เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและส่งเสริมให้นักเรียน

เพื่อความสามัคคีให้บ้านวัดโรงเรียนได้อยู่ร่วมกัน
และมีความสุขมีกิจกรรมสอดคล้องร่วมมือกัน
บ้านวัดโรงเรียนก็คือบวรนั่นแหละครับ
การ รวบรวมความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับครับ
นี่คือการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน
และของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด บ้านแค่ที่อำเภอ
คำชะอีจังหวัดมุกดาหารเด้อครับพี่น้องเด้อ
นะครับก็บรรยากาศเป็นอย่างชื่นมื้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ